ทีนี้ค่ะมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานที่ลบบุรีนะคะ
มีรถเก่งคันหนึ่งสีดำเป็นฮอนด้าแอคคอร์ดค่อยชะลอกำลังจะติดไฟแดง
อยู่ดีดีระเบิดตู้ม หลังคาประตูสี่ด้านอุ้ย นี่เหรอ
เนี่ยมันกระเด็นปลิวไปแบบห้าสิบเมตรอะ นี่ตกใจจริงเนี่ย
ตกใจทั้งสตูเลยเนี่ยช่างพงช่างภาพนี่วิ่งออกไปหมดแล้วเนี่ย
อยู่ดีตู้มแบบนี้คุณภาคภูมิแล้ว โอ้โห
กล้องหน้ารถที่ขับตามหลังมาเห็นภาพไง
อันนี้ตกใจหนึ่งนะตกใจสองคือคนที่อยู่ในรถที่ระเบิดอะ
ไม่มีแผลถลอกเลยไม่เป็นอะไรเลย อ๋อเลยฮะ
ต้องถามว่าคุณห้อยพระอะไรเหรอโอ้โห คือหลังคามันกระเด็นไปเลยนะ
ใช่ประตูสี่ด้านคือปลิวเลยอะ แล้วจะเห็นว่า
พอเกิดการระเบิดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ คนขับรถเนี่ย
เหมือนกับเขาก็อาจจะตกใจอยู่ในรถนะ ใช่แต่มีคนไปช่วย
คนต้องไปช่วยเอาออกมา ซึ่งไม่เป็นไรเลย ไปช่วย
ไม่เป็นไรผมเนี่ยไหม้นะตามเสื้อผ้าเนี่ยไหม้นะ
แต่ตัวเขาไม่เป็นไรเลยอะ ไปช่วยค่ะ นี่ไงเนี่ยคนต้องเข้าไป
แต่ว่ายังดีนะที่ไม่มีรถไปจอดติดไฟแดงอยู่ข้างไง
งั้นอาจจะไม่รู้จะระเบิดตามไปด้วยหรือเปล่าถ้าติดโก้งติดแก๊สอะไรแบบนี้นะ
ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้าแยกสะพานสามสิบสามอำเภอเมืองลบบุรี
ประมาณสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเมื่อวานนี้ค่ะรถคันที่ระเบิดเนี่ยนะคะ
เป็นรถเก๋งฮอนด้าแอคคอร์ดสีดำทะเบียนสรศรีคอควายสองห้าเก้าเจ็ดกรุงเทพ
พังทั้งคันนะคะเนี่ยดูสภาพสิ คนขับชื่อว่านายสมเดชโพแตงอายุสามสิบเจ็ด
ไฟไหม้เสื้อผ้าไฟไหม้ผมหูอื้อแต่ตามตัว
ไม่มีบาดแผลหรือรอยขีดขวนแม้แต่นิดเดียวคือแบบเจ็บน้อยมากอะ
ถูกนำส่งโรงพยาบาลพระนารายมหาราชนะคะอาการปลอดภัยนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังเลยว่ารถคันนี้ มุ่งหน้ามาจากวงเวียนสะแก้ว
ไปทางป่าหวายอืมพอชะลอกำลังจะติดไฟแดง
ก่อนข้ามสะพานรถชะลอตัวแล้วระเบิดตู้มเลยอะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ตกใจมากนะบอกหลังคาประตูเนี่ย
เด็นกันไปคนละทิศคนละทางคนขับน่าจะตกใจมากคืออยู่ในรถ
ยังไม่ออกมาจากรถนะคะหลังจากรถระเบิดชาวบ้านต้องไปช่วย
ก็เห็นรอยไหม้ตามผมตามเสื้อผ้าชาวบ้านบอกว่าเชื่อว่าที่คนขับรถคันนี้
ไม่เป็นอะไรเพราะว่าในรถคันนี้ค่ะ
มีรูปภาพในหลวงราชการที่เก้าที่ก้มกราบหลวงพ่อเกษม
คือเจ้าของรถติดบูชาเอาไว้ในรถ ภาพนี้ค่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงภาพนี้
ครับแล้วก็โชคดีที่ไม่มีรถไปอยู่ใกล้ใกล้
ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้กันมาก
จะเกิดอะไรขึ้นสะเก็ดระเบิดสะเก็ดไฟอะไรแบบนี้นะคะ
นี่แล้วภาพก็ไม่เป็นอะไรเลยนะ เนี่ย ไม่เป็นอะไรดูสิ

ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบนะคะเบื้องต้นรถคันที่ระเบิดเนี่ยค่ะ
ติดแก๊ส ใช่ค่ะก็อาจจะเกิดจากสายของแก๊สชำรุดหรือติดตั้งไม่ได้มาตรฐานแต่ก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากกองพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ถ้าดูจากภาพเนี่ยจะเห็นว่ามันระเบิดจากทางกระโปรงหลังค่ะก็คงเป็นจุดถังแก๊สแต่ว่ามันอาจจะเป็นแก๊สรั่วด้วยหรือเปล่ามันถึงไปถึงข้างใน
อันนี้ต้องดูว่ามันผิดพลาดตรงไหนเรื่องของการติดตั้งแก๊สนะ